หน้าเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นสิบกว่าคนนะ
ไปรุมทำร้ายนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
ตอนแรกมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างสองสถาบันหรือไม่
ค่ะตอนแรกเนี่ยหาสาเหตุไม่ได้ด้วยซ้ำ ใช่ครับ
เพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยทรัพย์สินก็ยังอยู่ครบ

เป็นคู่อริต่างสถาบันก็ไม่ใช่ เพราะผู้เสียชีวิตเป็นเด็กดี
เขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบเลยนะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนกว่าแล้ว
หรือว่าจะเป็นเรื่องของการแก้แค้นส่วนตัวก็ไม่น่าจะใช่
เพราะเพื่อนผู้เสียชีวิตที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่า
ยืนยันว่าไม่รู้จักเลยกับกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ
ตอนแรกก็ตั้งข้อสันนิษฐานไว้แบบนั้นแต่ล่าสุดเนี่ยจับได้แล้ว
สุดท้ายเขายอมรับมันเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาส
เพียงแค่กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถไปในซอยไปเบียดกลุ่มผู้เสียหาย
มีการต่อว่าต่อขานกันถึงขั้นกับลงมือลงไม้แล้วก็ไปแทงเขาเสียชีวิตหนึ่งคน
แล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เมาด้วยใช่เมามา
ซอยนี้เป็นซอยแคบค่ะ ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์กันมาไงมาเป็นสิบคน ซอยแคบหน่อย
กลุ่มผู้เสียชีวิตเขาเดินกันอยู่สามคน พอซอยแคบมันก็เป็นไปเบียดกันอะไรแบบเนี้ย เดินเท้ามาในซอย
แล้วก็แบบต่อว่าต่อขานกันไปพวกที่มาเยอะก็เมาด้วยก็เลยลงมือเอามีดไปปาดคอเขาตายนะฮะ
คนที่เสียชีวิตก็คือนายวิชาหนูอุดมอายุยี่สิบปีครับเป็นชาวพัทธลุง
ถูกมีดเนี่ยแทงเสียชีวิตอยู่ในซอยวงสว่าง สิบเอ็ด แถวบางซื่อครับเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา
วันนี้เนี่ยพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์นะฮะผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
ตำรวจสนประชาชื่นจับกลุ่มเยาวชนชายสิบคนได้แล้วครับที่ก่อเหตุ
หลังจากก่อเหตุไปเพียงสิบชั่วโมงด้วยกันนะฮะ
การจับกลุ่มเนี่ยเป็นนักศึกษาอาชีวะปีหนึ่งถึงปีสามแล้วก็เป็นสิทธิ์เก่า
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มึนเมากันมาไปดื่มกันมากับเพื่อนฝูงนี่แหละครับ
ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กับกลุ่มเพื่อนรวมสิบห้าคน
คนนี้เป็นผู้ชาย สิบเอ็ด คน แล้วก็มีผู้หญิงซ้อนท้ายมาด้วย สี่ คน รวมเป็น สิบห้า คน
เข้ามาในซอยและอย่างที่บอกไปว่าซอยมันแคบมากแล้วรถกันมาก็หลายคันด้วยนะฮะ
แล้วก็ไปเจอกลุ่มของผู้เสียชีวิตเดินกันมาสามคนสวนทางกันมาแล้วเนื่องจากว่าเป็นซอยแคบ
ขับขี่รถไปมันก็ไปเบียดกลุ่มของผู้เสียชีวิตจนถูกกลุ่มผู้เสียชีวิตต่อว่า
ด้วยความโมโหเมามาด้วยปรีเข้าไปทำร้ายเลยฮะโดยใช้อาวุธมีดก็คือมีดสปาต้ายาวแปดนิ้วครับ
เขาพกมาด้วยนะปรีเข้าไปแทงกลุ่มผู้ตายจนเขาตายอะครับแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะฮะแจ้งทั้งหมดเลยนะครับทั้งสิบคนนี่แหละในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะก่อนจะคุมตัวทั้งสิบคนไปฝากขังต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางในวันนี้นะครับ
ส่วนทางด้านของผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนเป็นเยาวชน ตอนนี้ยังยังไม่มอบตัวแล้วก็อยู่ระหว่างการติดต่อเข้ามอบตัวนะสำหรับเยาวชนก็มีผู้หญิงอีกสี่คนตำรวจกันไว้เป็นพยานเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุแต่ว่าซ้อนท้ายไปด้วยยืนยันว่า
ดังกล่าวไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งระหว่างสองสถาบันแน่นอน
ไม่ได้เป็นคู่อริกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่มีเหตุบาดหมางกันมาก่อนแต่มันเป็นเหตุซึ่งหน้า
ทะเลาะกันในในวันที่เกิดเหตุเท่านั้น
ส่วนมือปาดคอไม่ใช่สิทธิ์เก่าแต่อย่างใดเขาบอกว่า
มันเป็นการแอบอ้างสุดท้ายก็จับได้
เหลือหนึ่งคนที่อยู่ระหว่างการ รอที่จะมอบตัวอยู่
ความคืบหน้าก็เนี่ยฮะสิบชั่วโมงจับได้แล้ว ค่ะ
ส่วนเพื่อนของผู้เสียชีวิตอีกสองคนก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ถูกชกเขาที่ใบหน้าถูกหมวกกันน็อกฟาด
แต่ว่าเขาวิ่ง หนีทันก็เลยแค่บาดเจ็บ นะคะ นะฮะอืม